ออกจอ

ไปสามารถรับชมได้ทุกวัย

สวัสดิ์ค่ะ ไออภิสดา
ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราต้องสวยอร่อยย่อยง่าย

วันนี้นะคะเชฟเนี่ยสัญหาเมนูแบบว่า

เชฟแบงค์เนี่ยเขาน่ารักมากเลยอะ
อร่อยทุกองศาน่ารักทุกมุม
โมงแล้ววันนี้เชฟแบงค์นะจะมาอีก

ยื้อยุดฉุดกระชากเขาลากเขาชวนเขา
เรียกว่าใช้มนต์ร่ายเป่าทุกอย่างเลย
อย่างนี้ดีกว่าไม่อยากจะบอกเลยคือ
เมื่อวานตีสามคุยกันยังไม่นอนเลยอะ
กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาอะไรมาให้เราทานกันดีมาสอนเรา

ตีสามเชฟเลือกเมนูแล้วเช้าเชฟจะใส่บาทเหรอ?
ไม่เชฟคุยกับเราถึงตีสามไงเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เกริ่นนิดนึง

เป็นอาหารสไตล์แม็กซ์

ไม่อยากจะเชื่อว่าเม็กซิกันกับไทยจะมาเข้ากันได้เป็น
เจอตัวจริงดีกว่าค่ะพวกนี้กระจองงอแงกันมาก

และปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาทางด้านอาหาร

ยินดีต้อนรับการกลับมาของเชฟแบงค์หน้าตี๋คนดีคนเดิม
หลังจากสัปดาห์ที่แล้วมาโชว์ฝีมือไม่พอ
ยังมาโชว์เสียงเพราะๆอีกด้วย
วันนี้เชฟแบงค์จะมีเมนูพิเศษอะไร

ไปชมกันเลยค่ะ
ต้อนรับนะคะเชฟหน้าตีหน้าหล่อค่ะ

อบผิดหรือเปล่า ฮะ ต่อ

แล้วเราบอกไปแล้วว่าเป็นอาหารเม็กซิกันกับไทย

ไม่เชื่อมันจะมาเข้ากันได้ไงล่ะเป็นไปไม่ได้หรอก

ชื่ออะไรอะคะเชฟ
อาหารเมนูที่ว่ามันมีมีชื่อไหม?

แป๊บนึง เคสุดิยะคืออะไร
นั่นดิจริงเราเรียกง่ายว่าเป็นพิซซ่า

พ็อกเก็ตพิซซ่า ใส่กระเป๋าไปทานที่ไหนก็ได้
แบบพับอย่างเงี้ย โอ้ เห็นไหมเห็นไหมว่าน้องพูดจริงน้องพูดจริง
ว่าได้มีการคุยกันจริง ได้ได้ได้
แต่ที่สงสัยทำไมต้องมีฟักทองอะเพราะว่าพิซซ่ากับฟักทองไม่เคยได้ยินเนอ
กินก็เป็นซุปซุปฟักทองแล้วก็เป็นแป้งพิซซ่าจิ้มน้ำซุป
เอออย่างนั้นใช่ก็เดี๋ยววันนี้จะเอามาผสมผสานกับไทย
มีน้ำน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย แล้วก็มีปลาทูด้วยครับ อุ้ย โอ้ ดี
เชฟคิดมาแล้วดีมากทำอาหารก็เก่งร้องเพลงก็เพราะ
พิสูจน์ดีกว่าว่าลืมการเล่นกีต้าไปแล้วหรือยังร้องเพลงให้เราฟังยังได้อยู่ไหม
ลองไหม มา กีตาร์หน่อยค่ะ ได้ครับ เพลงหนึ่งนะ โอเค เชฟ ออกค่าลิขสิทธิ์เพลงเองด้วยนะ
ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็น ได้
นะว่าจะดูแลเขาอะ นะครับ
มีสูตรอาหารแล้วนะ เปลี่ยนรสทุกวัน ดี จังเลยอะโอ้ยอย่างนี้เราสบายใจแล้วมีอาหารที่ดีได้ทานแน่นอน มี ปุ๊บเข้าจมูกได้เลย ไปดูแล
เพราะเดี๋ยวเราจะบอกส่วนผสมเครื่องปรุงวิธีทำว่ามันจะยากง่ายยังไงติดตามช่วงหน้ามาดูกันค่ะ

เก๋นะ